แต่ว่าพื้นที่ที่ต้องการฝนมากที่สุดในตอนนี้เห็นจะเป็นภาคใต้นะครับ
เฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสที่ยังมีไฟไหม้ป่าพรุ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังระดมรถฉีดน้ำแรงดันสูง
เข้าไปสกัดเพลิงที่ยังปะทุเป็นระยะ
เนื่องจากว่ากระแสลมที่ค่อนข้างแรงในช่วงเย็น
แล้วก็เร่งทำแนวกันไฟไม่ให้ลามเข้าป่าพรุโต๊ะแดง
ซึ่งเป็นป่าผืนสุดท้ายที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
เราจะไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นจากรายงานของคุณสรัตระวิรังศรีอรุณ
รถแมคโฮของทหารกำลังเร่งทำแนวกันไฟ

ขึ้นมาอีกครั้งจนลุกลามเข้าไปในเขตพื้นที่ของชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากจังหวัดนราธิวาส
กำลังเร่งดับไฟบริเวณป่าสงวนแห่งชาติ
พื้นที่บ้านบางโงสลายอ ตำบลปาเสมัส
อำเภอสุไหงโกรก จังหวัดนราธิวาส

ไฟได้ปะทุขึ้นมาอีกรอบเนื่องจากกระแสลมที่ค่อนข้างแรง
จนลามเข้าไปในสวนยางของชาวบ้าน
แต่ยังโชคดีที่เจ้าหน้าที่นำรถฉีดน้ำแรงดันสูงเข้ามาฉีดสกัดได้ทัน
จากการสอบถามผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สงขลาระบุว่า
สถานการณ์ไฟไหม้ป่าพุพื้นที่บ้านบางโงสรายอ
ขณะนี้ยังดับไม่สนิทและยังลุกลามเป็นบริเวณกว้าง
เนื่องจากยังมีไฟคุกกลุ่นอยู่ชั้นใต้ดิน
และมีกระแสลมที่ค่อนข้างแรงในช่วงเย็น
จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งนำรถแมคโฮเข้าทำแนวกันไฟ

พร้อมทั้งขุดเจาะแหล่งน้ำลึก หกสิบ เมตร ทุกระยะ ยี่สิบ เมตร
เพื่อเป็นแหล่งน้ำถาวรให้เจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟ
สามารถนำเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กเข้าไปดับไม่ให้ลามข้ามแนวกันไฟ
ส่วนจุดที่สามารถนำรถฉีดน้ำเข้าไปได้
จะใช้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำน้ำเข้าไปฉีดสกัดให้เกิดความชุ่มชื้น
ส่วนในพื้นที่ป่าลึกที่ยังมีไฟปะทุ
ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ของทหารจำนวนสองลำ

เพื่อชะลอความรุนแรงของไฟไม่ให้ลามเข้าไปในบริเวณป่าพุโต๊ะแดง
ซึ่งเป็นป่าชั้นในที่มีความอุดมสมบูรณ์ผืนสุดท้ายของประเทศ
ครับเพราะว่าสภาพป่าที่ที่บินดูตั้งแต่ปีสี่หนึ่งและสิบแปดปี

ไม้ยังดินเปลี่ยนสภาพหมด
มีเป็นหญ้าเป็นอะไรพื้นไม้ชั้นล่างครับ
ไม้โตก็ไม่แกนอะไรต่าง

ถือว่าเป็นป่าที่ยังไม่รับการฟื้นฟู
จากกองบินปีกหมุนจังหวัดลพบุรีเพิ่มอีกหนึ่งลำ
ซึ่งมีสมรรถนะในการตักน้ำดับไฟได้ครั้งละ สามพันห้าร้อย ลิตร
ซึ่งจะนำมาร่วมปฏิบัติภารกิจดับไฟป่ากับเฮลิคอปเตอร์อีกสองลำ
คาดว่าจะสามารถยับยั้งต้นเพลิงไม่ให้ลุกลามได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ก็อยู่ที่ว่าการควบคุมสถานการณ์ได้
เราสามารถเข้าโอบล้อมไฟควบคุมไฟให้ได้ก่อน ส่วนการดับไฟจะสนิทไม่สนิทอยู่ที่ฝนนะครับ ฝนฝนตกท่วมพุถึงจะสนิทครับ ตอนนี้ก็ต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษในการควบคุมไฟให้ได้ก่อนครับ
สำหรับพื้นที่อื่นๆที่เกิดไฟไหม้ตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้
มีพื้นที่เสียหายไปแล้วกว่า สามพัน ไร่
ซึ่งหลายจุดสามารถทำแนวกันไฟล้อมรอบได้หมดแล้ว
เหลือเพียง ห้า จุดที่ยังมีไฟลุกลาม
และยังดำเนินการทำแนวกันไฟไม่แล้วเสร็จ
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอตากใบที่ยังคงน่าเป็นห่วง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน